วันนี้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายปั่นป่วนในพื้นที่อุดรธานีนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นครับซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ทุบทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านไม่พอครับป้ายหาเสียงของผู้สมัครพรรคต่างๆ
ไปกรีดป้ายไปทำตำหนิป้ายดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจมาตำรวจมาครับถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานครับวัยรุ่น
ประมาณสามสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์อาวุธครบมือเห็นว่ามีทั้งมีดดาบ
มีไม้มีปืนครับ ขี่รถมาบุกป่วนในหมู่บ้านบ้านหนองไผ่
อำเภอเมืองอุดรธานีครับส่งเสียงตะโกนท้าทายคนในหมู่บ้าน
บอกออกมาสิออกมาแล้วไปทุบทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านไป
เผายาง รถยนต์ที่เขาทาสีขาวแดงเอาไว้เพื่อป้องกันอุบัติอ๋อ
เหตุนะครับเผาเป็นไฟแบบนี้เลยฮะอยู่ตรงสามแยกทางเข้า
หมู่บ้านยังไม่พอครับเอายางรถยนต์ออกมาวางขวางถนนอีก
ต่างหากถ้าเกิดว่ารถคันไหนขับมาไม่ทันระวังล้มได้เกิด
อุบัติเหตุได้นะครับใช้เวลาก่อเหตุรวมๆแล้วเนี่ยเกือบเกือบสี่สิบ
นาทีแล้วก็แยกย้ายกันหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่ม
เมษายนที่ผ่านมาครับ ต่อมาครับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่วินัยพาน
อนันต์ครับพาไปดูจุดที่ถูกทำลายทรัพย์สินข้าวของเสียหาย
ป้ายหาเสียงผู้สมัครพรรคต่างๆพังยับเยินครับกระจกส่องตาม
แยกก็ถูกทำลายไปหลายจุดมิเตอร์ไฟของบ้านบางหลัง พัง
ครับ บางบ้านคือไฟดับงงเลยอ้าวทำไมบ้านฉันไฟดับก็จ่าย
ค่าไฟปกติที่ไหนได้มิเตอร์ไฟพัง ต้นชวนชมไม้ประดับปลูก
ไว้หน้าบ้านพังเสียหายโอ้โหทุกส่วนฮะ
เสาไฟเอ่ยกำแพงรั้วเอ่ยกลุ่มวัยรุ่นเอาถังขยะริมทางเนี่ย
เอามาเทจนขยะเกลื่อนเละเทะไปหมด หนึ่งในผู้เสียหายครับ
คุณยืนยงเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ดังกระหึ่มอยู่หน้าวัดซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านของลุงเขา
ดูเหตุการณ์อยู่เงียบครับได้ยินเสียงมีคนเอามีดมาฟันฉับ
ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ประดับอยู่หน้าบ้าน และได้ยินเสียงเหมือนกับทุบหม้อไฟฟ้าครับ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไร
พอตอนเช้าอ้าวบ้านเราทำไมไฟดับอยู่หลังเดียวอะ
บ้านนู้นก็ไฟติดบ้านนั้นก็ไฟติดออกไปดูมิเตอร์ไฟบ้านของคุณลุงเขาพังเสียหายครับ
ไม่รู้จริงว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
เบื้องต้นแจ้งตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีแล้วครับให้ตามจับกุมตัวให้ได้โดยเร็วครับ
รถมีเสียหายมีแต่ รอยไอ้ก้อนก้อนหินปลาปลาใส่สังกะสีตุ้มต่ำตุ้มต่ำคือขนองมั้ง
ผมนึกว่าพวกที่ผ่านมาต้องโดนแต่ไม่โดน โดยเฉพาะตรงกลุ่มของผมเนี่ย ผมก็ยังแปลกอยู่
ชาวบ้านเขาคาดการณ์แบบนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมเบื้องต้นวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย
ตั้งใจจะมาป่วนสงสัยคงแค้นนะฮะ สิบแปด เมษามีงานบวชของลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในชุมชน
ก็มีการจัดหมอลำซิ่งมาแสดง ทีเนี้ยช่วงที่คนกำลังสนุกกับหมอลำเนี่ยวัยรุ่นตีกันหน้าเวที
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยขึ้นไปจับไมค์ประกาศเอาแยกแยกแยกจบเท่านี้นะต่างคนต่างกลับบ้าน
วัยรุ่นกลุ่มนั้นอาจจะไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยพากันมาอีกรอบหนึ่งในช่วงคืนวันที่ยี่สิบเมษาครับ
จะมาแก้แค้นเอาคืนชาวบ้านกลัวกันมากตอนนี้ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ฝากคุณตำรวจจับกุมให้ได้โดยเร็วครับ